เหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่มหาสารคามกันนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องดูก่อนว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือเปล่า
หรือว่าคนที่มาก่อเหตุเป็นแค่คนคุ้มคลั่ง
จากเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่านะครับ
เพราะว่านี่ฮะมีว่าที่ผู้สมัครสอสอพักก้าวไกล
เขายืนคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านนะครับ
ปรากฏว่ามีชายคุ้มข้างถือมีดยาวมาเลยนะคุณ
ฉับเข้าที่คอเลยจนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ล่า
ในการจับกลุ่มผู้ชายที่ก่อเหตุ

มีรู้แล้ว ใส่กัน มันบ่เป็นหยังหรอก มันนอนทิ้งไม่รอมันอะมันดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วมันดิ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เ

คือเขาวิ่งหนีแล้วมีดที่เขาถือเนี่ย

ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องใช้ทั้งง่ามใช้ทั้งไม้เลยครับ

ผู้ชายที่คุ้มคลั่งชื่อว่านายอุดมอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ถือมีดยาวเข้าไปในโรงงานผลิตคอนกรีตผสมเสร็จ
ที่อยู่ริมถนนขิงแคง

ซึ่งเป็นพื้นที่โรงงานของนายอดีศักดิ์สมบัติคำ
ผู้ประสานงานพักก้าวไกลประจำจังหวัดมหาสารคาม
แล้วอยู่นะก็เอามีดนี่แหละฮะ
ไปฟันฉับเข้าที่คอของนายอดีศักดิ

มีแผลชะกันที่บริเวณคอ

ตอนนั้นนายอดีศักดิ์ยังมีสติอยู่นะคุณนะ
ต่อสู้กับไอ้ผู้ชายคนคลั่งคนนี้
ต่อสู้กันอยู่แบบนี้เลือดหยดเป็นทางเลยนะครับ
และทีนี้คลิปคลิปหนึ่ง
เราจะเห็นนายอดีศักดิ์เนี่ย
เดินทางไปอวยพรวันเกิดของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจนะครับประธานคณะก้าวหน้านะครับ
มีไหมฮะโดยนายอดีศักดิ์นอกจากเป็นผู้ประสานงาน
ของพักเก้าไกล

ว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตสองจังหวัดมหาสารคาม

มีคลิปไหมเอ่ยที่บอกว่า
อวยพรวันเกิดนายธนทรเนี่ยนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวนายอดีศักดิ
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลนาเชือกคือจุดนี้คุณ
เล่าให้ฟังตรงจุดนี้เลยจุดนี้จุดเกิดเหตุ
จุดที่นายอดีศักดิ์กำลังพูดคุยกับญาติอยู่คนหนึ่ง

เห็นผู้ก่อเหตุคือนายอุดมถือมีดมา
แล้วก็วิ่งเข้าฟันฉับเข้าที่คอของนายอดีศักดิ์ทันที
ทีนี้ครับทั้งนายอดีศักดิ์กับญาติที่อยู่ใกล้กัน

ต่อสู้กับนายอุดมนะฮะต่อสู้กับนายอุดม
จนนายอดีศักดิ์หมดแรงนะคุณ
ชาวบ้านมาช่วยมาเห็นได้ทัน
ชาวบ้านก็เลยต้องพานายอดีศักดิ์ไปส่งโรงพยาบาล
เขาว่ากันว่าหมอโรงพยาบาลแรกไม่กล้าเย็บคอเลยนะคุณนะ
เพราะว่าเป็นแผลเวอะหวะนะฮะ
ก็ต้องส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ
ทีนี้ภรรยาของนายอุดมมือมีดผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ

สามีเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นมาก่อน

วันก่อเหตุออกจากบ้านมาแต่เช้าไม่ทราบว่าไปไหน
มารู้ว่าไปอลวาดไล่ฟันว่าที่ผู้สมัครสอสอพักก้าวไกล
ขณะที่ทางตำรวจยังไม่สรุปเรื่องนี้

จะเกี่ยวข้องแค่ว่าผู้คุ้มครั่งมีอาการป่วยทางจิตและไม่กินยา
หรือจะเกี่ยวเรื่องยาเสพติดด้วยหรือไม่
ตำรวจต้องสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ครบซิก่อนนะครับ